ภัยสังคมหกล้อห้าวปลาประทัดบึ้มใส่รถเลยฮะ
พี่ปาทำไมก่อน พี่ปาทำไมก่อนพี่ฉลองลอยกระทงก่อนคนอื่นเขาเหรอ
คือต้องตำหนิคุณผู้ชมเพราะคนเดือดร้อน
รถหกล้อคันนี้ขับอยู่ในระยอง ขับไปคนขับไม่รู้ว่า
รู้เห็นเป็นใจเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าแต่คนนั่ง
ขับไปกูจุดกูโยนขับไปกูจุดกูโยนโยนลงถนนแบบเนี้ย
ของมันวะ นี่เดี๋ยวรถได้ด้วยเอา โยนเลยเปิดปอง ดูมัน เนี่ย คือมันอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดแต่คุณผู้ชมฟังจากคำบอกเล่า
เมื่อกี้เห็นแต่แต่ได้ยินเสียงตึ้มหนึ่งไหม ตึ้มได้ยินแล้วคนเขาก็งง
อะไรของมันวะ คุณผู้ชมเอาจริงพอได้ยินเสียงตึ้มเกิดแล้วขับรถอยู่เออ
เรายังไม่เห็นว่ามันคืออะไรอะเป็นน้ำแข็งขับอยู่น้ำแข็งก็ตกใจนะ
ยางรถคันไหนระเบิดหรือเปล่าเอ๊ะมันจะเกิดอุบัติเหตุมันจะพุ่งชนเราไหม
อะไรแบบ ไอ้ตอนนี้เสียงแบบนี้คนก็ตกใจเขากลัวกัน ก็กลายเป็นแตกตื่นทั้งถนน
คือเขาบอกว่ารถหกล้อเหรอมันหกล้อไหม

เพราะมันสี่ล้อตู้ทึบไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอารถคันนี้ก็แล้วกัน

คนที่นั่งฝั่งผู้โดยสารจุดประทัดแล้วโยนจุดประทัดแล้วโยน

นายรังสรรแสนสุขคนที่ถ่ายคลิปนี้

ผมได้ยินปั้งปั้ง
หันซ้ายหัน ขวามาจากไหนวะ ปั้งถูกดอม

พี่เขาหันหาเสียงอะไรมันมาจากไหนวะ

คุณผู้ชมครับตอนที่รถคันนี้ขับผ่านไป
คนนั่งฝั่งผู้โดยสารจุดประทัดฮะ

เดี๋ยวรถคันอื่นเขาจะเดือดร้อนได้

เขาก็ยังขับรถตามไปนะโอ้พี่นี่ดีจริง

การจุดประทัดโยนออกมา
นอกรถไปตามทางอีกหลายนัดครับ

ค่ายบ้านเรานะครับ

เป็นจำนวนมากขอให้ตำรวจเร่งตามตัว

ไม่ให้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนร่วมทาง

แต่ตำรวจระยองลองตามตัวดูหน่อย
หรือถ้าพี่ไม่ได้ทำนะแล้วเข้าใจผิดนะ